คุณผู้ชมคะติดตามกันต่อเนื่องในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับประเด็นการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งนะคะ
คือต้องยอมรับว่าหลายคนจับตามองทุกปีแหละ

แต่ว่าปีนี้ดูเหมือนจะมีความคาดหวังสูงหน่อย
เพราะว่าเป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์

แล้วรัฐบาลของคอสชจะจริงจังกับเรื่องนี้แค่ไหน
เพราะพลเอกประยุทธ์เองก็ออกมาพูดเลยว่า
คราวนี้จะจับให้มั่นคันให้ตายเสียที

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ผมเนี่ยอยู่ในวงการข่าวมา สี่สิบ กว่าปี
ข่าวเรื่องซื้อขายตำแหน่งตำรวจเนี่ย
วูบวาบขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็หายไป

วูบวาบขึ้นมาแล้วก็หายไป

แล้วก็ถ้าอย่างชนิดที่เลวร้าย
ก็เกษียณไปในตำแหน่งประจำ

แต่ว่าคราวนี้อย่างที่บอกก็คือว่า

เพราะดูท่าทีของนายกรัฐมนตรี

จับให้มั่นคันให้ตาย

ซื้อขายเก้าอี้ตำรวจ

นายกรัฐมนตรีจะจะตรงนี้หน่อย
ว่าท่านพูดยังไง เจอนะฮะ เรื่องการซื้อขายตำแหน่งระดับสารวัตรสองวัตก็ผมก็รับเรื่องร้องเรียนมาบ่อยครั้งนี่แหละผมก็เอาละครั้งนี้ก็จะได้
จับมั่นกันให้ตายกันสักทีนะว่ามันใช่หรือไม่ใช่ นะก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดผลกระทบ
เรื่องของการ สร้างไว้ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหาร นะ ก็ผมกำลังให้ไปแก้ว่าเอ๊ะเราจะดูแลข้าราชการทุกกลุ่ม
ทุกหน่วยงานได้อย่างไร

อะไรต่างทำนองนี้แล้วก็ให้เขาได้เป็นฆาตการที่ที่ดีของแผ่นดินเนี่ย

ถ้าทำไม่ได้มันก็ว่าอีกทีนึง

การปฏิรูประบบราชการ
ถ้าใช้แบบเดิมมามันก็ไม่มันก็
มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดนะครับ

แล้วก็มันจะมีผลในการประเมินออกมาอีกคนละอย่าง
ก็เราก็ไปแก้ที่ตรงไหนที่มันผ่าน

จะต้องไปปรับปรุงวิธีการใหม่ไหม
ข้อสำคัญคือเราต้องช่วยกันสร้างความคิด
ครับประโยคทองอยู่ที่ว่า
จับให้มั่นคันให้ตาย

สัญญาณส่งนัยยะที่มีความหมายบ้างนี่ท่านบอก ขอบคุณนักการเมือง ที่ให้ข้อมูลซื้อขายตำแหน่ง
ก็ให้ตรวจสอบทั้งหมด ตอนนี้ก็มีการย้ายผู้บัญชาการภาคแปดเข้ามาประจำ
ศูนย์ปฏิบัติงานสำนักตำรวจแห่งชาติแล้วเพื่อสอบสวนในทุกประเด็น นี่
ฉะนั้น อันนี้ครับที่เป็นความหวังเพราะว่าที่ผ่านมา
บางทีพอมีคนเอาเรื่องนี้มาเอะอะโวยวายก็จะมีคำตอบในลักษณะเหวี่ยงใส
ว่าไปเอามายืนยันสิ คนผิดหวังก็ชอบโวยวายอย่างนี้แหละ
ไม่จริงไม่มี อย่าใส่ร้าย อย่ามโน นี่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
แต่วันนี้ท่าทีของนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ จะจับให้มั่นคั้นให้ตายเสียที
ถ้าลงว่านายกรัฐมนตรีพูดอย่างนี้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น แย่แล้วครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าเป็นรัฐบาลท่านเป็นหัวหน้าคอสชด้วย
วิธีการที่จะทำให้การสอบสวนได้เรื่องเนี่ยอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
หรือแม้กระทั่งคราวนี้ หรือคราวไหนๆ เขาให้จเรตำรวจ ตั้งกรรมการสอบ
แล้วการสอบสวนไม่ได้ขีดกรอบเวลา ว่าจะสอบให้จบภายในเมื่อไหร่
เมื่อไม่ขีดกรอบเวลาก็สอบกันไปเรื่อย บางทีคนที่ถูกสอบ สอบจนเกษียณอายุราชการ
ผลการสอบก็ไม่ปรากฏสื่อก็ลืมไปแล้ว
เพราะว่าพอนานนานไปก็มีข่าวอื่นเรื่องอื่นมาเรื่องที่เคยโด่งดังวันนี้
ไม่กี่วันคนก็ลืมสื่อก็ลืม ประชาชนก็ลืม ก็ไม่ได้อะไร
อันที่สองเป็นไปได้ไหมครับว่าเรื่องที่มันหนักหนักแรงแรงเนี่ย
ปล่อยให้เจรตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานตั้งกรรมการสอบ
พวกเดียวกันเอง ตำรวจสอบตำรวจพวกเดียวกันเองเนี่ย
ต้องเข้าใจธรรมชาตินะครับ สังคมไทยสังคมรุ่นพี่รุ่นน้อง
คนนี้เป็นจอปรรุ่นไหนคนนี้เป็นนักเรียน รุ่นไหน
เคยกัน คุ้นเคยกันไม่คุ้นเคยโดยตรงก็คุ้นเคยคุ้นเคยโดยอ้อม
ในที่สุดผลการสอบ ก็ไม่ออกมาอย่างที่มันควรจะเป็น
เป็นไปได้ไหมครับ ให้องค์กรอื่น เข้ามามีหน้าที่ตรวจสอบ
องค์กรอิสระอื่นก็ได้ ถ้ายศต่ำกว่า ระดับ สี่แปด ลงมา
เทียบเท่ากับตำรวจแล้วให้ปปทไปสอบไหมครับ
ให้ปปชไปสอบไหมครับ ให้องค์กรอิสระอื่นตั้งกรรมการไปสอบไหมครับ
และเอาข้อเท็จจริงมา ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
สังคมจะคาดหวังได้ว่าเออเขาเอาจริง นี่ก็เรื่องหนึ่ง
นี่ก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากก็คือว่า
คนเขาสงสัยว่า มีเฉพาะภาคแปดเท่านั้นเหรอครับ
ที่เป็นปัญหาแล้วย้ายผู้บัญชาการ ที่อื่นมีไหมครับมีครับ
แต่ว่าไม่ถึงขั้นเป็นข่าวเหมือนกับภาคแปด
คราวนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่าคุณวิทยาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ภาคแปดอยู่ที่นั่น แล้วพฤติกรรมที่เกิดขึ้นก็เป็นที่รู้กันในแวดวงตำรวจ
เป็นที่รู้กันในแวดวงตำรวจ เมื่อคืนใครที่ได้ฟังคุณชูวิทย์
วิเคราะห์เรื่องนี้ก็จะรู้เลยว่า สาเหตุที่มัน มันเกิดเป็นข่าวขึ้นมา
เนี่ยในสังคมออนไลน์ไปดูเถอะครับ ส่งข่าวกันว่อน
เท็จจริงก็ไปสอบเอาเถอะเพราะว่ามีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
มีเรื่องคนนั้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ ทั้งมีรูปทั้งมีข่าวอยู่ในไลน์
เราไม่ได้คิดว่าไลน์เนี่ยเป็นจริงทั้งหมดแต่อย่างน้อยมันก็เป็นเบาะแส
และนี่คือคำตอบที่ว่าไปทำยังไงล่ะครับเรื่องนี้มันถึงเฉาโฉขึ้นมา
แต่ว่า กองบัญชาการภาคอื่น ก็อนุมานได้ลักษณะเดียวกันนี่แหละ
เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครไปร้อง คนที่ไปร้องนี่เขากลัว
นักการเมืองก็คงไม่อยากไปยุ่งเท่าไหร่มั้งเรื่องแบบนี้
ฉะนั้นพฤติกรรมก็คือว่าจ่ายเงินไปก่อน
แล้วถ้าไม่ได้เขาก็บอกว่าจะคืนให้
บางแห่งบอกว่าจะคืนให้เอาก็จริงๆไม่ค่อยมีคนคืน
เพราะว่าหลักฐานไม่มี หลักฐานไม่มี
วันนี้จึงต้องมาย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าหนึ่ง จะติดตามพฤติกรรม เรื่องนี้
ว่าจะมีเฉพาะภาคแปดต่อไปหรือไม่
อันที่สองที่คุณวิทยา พูดเป็นข่าวก็คือว่า
ท่านบอกนครบานเนี่ยก็หนักกว่าภูทรแพงกว่าด้วย
และที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องอื้อเฉาในวงการตำรวจการโยกย้ายครั้งที่ผ่านมา
มีคนที่เป็นยศพลตำรวจตรี ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แล้วเขาก็ลือกันว่าพลตำรวจตรีคนนี้ใกล้ชิดผู้มีอำนาจ
แล้วไปเกี่ยวข้องประสานงานเกี่ยวกับเรื่องนี้
แล้วประสานงานไปถึงโผแยกย้ายแต่งตั้งให้เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามนี้

วงการตำรวจก็รู้กันใครที่ฟังคุณชูวิทย์เมื่อคืนพูดก็รู้กัน
นักข่าวก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกครับ
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครพลตำรวจตรีคนนี้เป็นใครไม่รู้
เขาก็ไม่อยากไปเจาะจง แต่ว่าเขาไปสัมภาษณ์พลตำรวจตรีคนหนึ่ง
คุณสุรเชษฐ์หักพานพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
เป็นผู้การผู้บังคับการหนึ่งเก้าหนึ่ง พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็บอกว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องในหน่วยงานของท่าน
ไม่มีปัญหาเรื่องซื้อขายตำแหน่ง
เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเป็นเรื่องของผบตรคนเดียว
เมื่อคืนนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งข่าวค่ำของไทยรัฐ
คุณเสรีเตมีวิสุทธิ์ก็พูดถึงเรื่องโจ๊กหวานเจี๊ยบ

เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไป
และเราคาดหวังว่าเราจะฟังนายกรัฐมนตรีที่ท่านบอกว่า

ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าหลายคนคาดหวัง
แล้วก็ฝากความหวังเอาไว้จริงสำหรับคำพูด

แล้วก็รอดูกันด้วยอย่างที่มีคำเสนอแนะออกมาบอกว่า

ถูกต้องนะฮะขอบคุณคุณสุภาพค่ะ
อย่างที่บอกไปว่ามีหลายคนตั้งคำถามมาว่า
ทำไมถึงจ้องแต่ภาคแปดจริงแล้วนครบานหนักกว่าไหม
บางคนบอกว่าแหมซื้อขายกันเป็นสองเท่าหรือเปล่า

ในวงการศรียากีก็คือวงการตำรวจของไทยครับ